เพราะว่าอุบัติเหตุต่อไปบอกเลยว่าหวาดเสียวค่ะ

คือรถเขาขับมาทางตรงดีคุณ

ขี่ตัดหน้าแบบ เสี้ยววินาทีเดียว
แล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง

นี่ยังไม่ได้ชนนะคะยังหวาดเสียวขนาดนี้เลยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าชนไปนะคุณคิดดูนะอุบัติเหตุจะร้ายแรงขนาดไหน

ชนแน่แน่นอนเลยอะ
ทำเอาคนในรถยนต์ตกอกตกใจมากนะคุณผู้ชมนะ
คือลองคิดดูนะถ้ามันเร็วกว่านี้อย่างที่คุณชนะบอกมันชนแน่นอน
จากการสอบถามนะคะถามไปที่คนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือ
นายน้อยนะคะนายน้อยขออนุญาตสงวนชื่อจริงนะคะ
เป็นชาวบ้านเวียงนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวาง
เล่าให้ฟังนะบอกว่าเขาขับรถออกมาจากบ้าน
เพื่อที่จะกลับเข้าไปที่ร้านที่ตัวเมืองแพร่
แล้วพอมาถึงที่บริเวณตรงนี้ที่เกิดเหตุตรงนี้
มันมีรถมอเตอร์ไซค์สีขาวคันนี้ค่ะที่คนขับขี่เนี่ยเป็นผู้หญิง
อายุน่าจะประมาณสักสามสิบปีขับขี่พุ่งตรงมาเพื่อจะข้ามฝั่ง
ขึ้นเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนจะแบบไม่อยากไปกลับรถน่ะ
คือทำอย่างนี้ผิดกฎหมายชัดเจนกฎจราจรเนี่ยแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะแล้วตัดมาแบบระยะกระชั้นชิดแบบนี้
ไม่ยอมไปยูเทิร์นนะคะนายน้อยฝากเตือนเลยนะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องฝากบอกด้วยนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เตือนไปด้วย
บอกชาวบ้านแถวนั้นนะว่าให้ปฏิบัติตามกฎจราจร
อย่ามักง่ายเพราะว่า ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอะ
มันไม่คุ้มไม่คุ้มเลยแม้แต่นิดเดียว
สำหรับพื้นที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายร้องกวางแพร่นะคะเป็นเนี่ย
เกาะกลางถนนตรงนี้มันจะเป็นเกาะกลางถนนที่ขอบมันต่ำนะ
มันทำให้รถมอเตอร์ไซค์หลายต่อหลายคันอะขี่ขึ้นไปเนี่ย
เห็นไหมมันจะมีรอยยางรถมอเตอร์ไซค์เต็มเลยค่ะ
คือก็เลยทำให้ตรงนี้มีรถที่แอบลักไก่ใช้คำนี้
ในการกลับรถเนี่ยบ่อยมากแล้วก็บริเวณนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเช่นเดียวกัน
ระมัดระวังกันด้วยนะคะอย่ามักง่ายนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ที่มันสูญเสียหรอก
เพราะดีมากครั้งนี้ที่มันยังไม่ได้เป็นอุบัติเหตุมันเพียงแค่
ความหวัดเสียวที่เกิดจากความมักง่ายเท่านั้น แต่บอกเลยว่ามันจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เสมอไป อืม จริง
คือไอ้จุดแบบนี้วิธีการแก้ของหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยที่เขารับผิดชอบเนี่ย
ก็จะเอาที่กงที่กั้นมากั้นเอาไว้นะครับ
ให้ชาวบ้านเขาใช้เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นมันผิดกฎจราจร